ปองร้อยเก้าเก้าแล้วแล้วหายไปเลยอะนะครับ
จนกระทั่งมากลับมามอบตัว
นี่ครับ ร้านเปิดใหม่

ชื่อมาม่าดารุมะครับ

คนที่เคยซื้อคูปองไปไว้ก่อนมีปัญหา

แต่จะต้องจองคิวล่วงหน้า
มันยังไงกันนะฮะใครที่ซื้อคูปองไว้

กลุ่มคนรักบุฟเฟ่ครับโพสต์ภาพ
ป้ายหน้าร้านดารุมะซูชิสาขาอุดมศุกร์ห้าสิบแปด
มีการเปลี่ยนป้ายชื่อร้านครับ
เป็นมาม่าดารุมะติดป้ายว่าเปิดบริการ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
แล้วก็ป้ายประกาศเงื่อนไขการใช้คูปองสร้างความฮือฮาฮือฮา
ในโลกออนไลน์สิครับไอ้ครั้งก่อนยังโอ้โหคนยังเสียหายเพียบ
เพื่อความกระจ่างทีมข่าวไปเลยไปที่ร้านมาม่าดารุมะสาขาดังกล่าวนี่แหละ
เปิดให้บริการเป็นวันแรกหลังจากปิดมาตั้งแต่เกิดเรื่อง
มีการติดป้ายประกาศว่ามาม่าดารุมะจดทะเบียนถูกต้องโดยชอบ
ดำเนินการตามกฎหมายให้คำปรึกษาโดยสำนักทนายความพัฒนธรรม
ทนายความผู้ใดละเมิดสิทธิจะโดนดำเนินคดีครับ
โดยเฉียบขาดด้วยนะฮะนอกจากชื่อร้านจะเปลี่ยนไปแล้ว
โลโก้ก็เปลี่ยน โลโก้เปลี่ยนยังไงอะคือตัวตัวสัญลักษณ์อะ
คิ้วปากรอยยิ้มนะครับเปลี่ยนไปจากเดิมนิ่งขึมใช่ไหม
โฉมใหม่นี่นะฮะโฉมใหม่นี่นี่ขวามือ ยิ้มยิ้มหน่อย นะฮะยิ้ม
ยิ้มหน่อยไม่รู้เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนว่าไดโกโร่นะฮะ
จากการสังเกตเพราะว่ามีลูกค้ามาใช้บริการเรื่อยครับ
ทีมข่าวก็เข้าไปคุยกับลูกค้าที่มาใช้บริการ
เขาก็บอกว่าเป็นลูกค้าประจำของร้านตั้งแต่ชื่อเดิมแล้ว
หลังจากเห็นโพสต์ในเฟซบุ๊คกลุ่มคนรักบุฟเฟ่
ว่าร้านจะกลับมาเปิดและจะรับคูปองของลูกค้าที่เคยซื้อไว้ด้วยนะ
ก็เลยมาสอบถามที่ร้านได้รับคำตอบว่าใช้ได้ใช้ได้
จะต้องจองคิวล่วงหน้าครับเอาลองฟังลูกค้าเล่าหน่อยฮะ ซื้อมาสิบใบแล้วพอตอนนี้เห็นว่าเอ้ยเขาเปิดในในกลุ่มบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยมาตาม ค่ะเขาก็ว่าเขาจะให้
คือมาเช็คข้อมูลก็คือรายละเอียดตามนี้เลย อืมเรา ใช่ค่ะ
ก็จะมาใช้คูปอง ใช่ ก็เขาให้มาใช้ได้ก็คือจองไว้ละ ก็สิ้นเดือนได้มาใช้อะค่ะ ก็คือต้องจองล่วงหน้าใช่ ก็คือต้องจองล่วงหน้า

ที่ว่างที่เขาบอกนะคะก็คือตอนนี้ที่ว่าง
ก็คือจะมีช่วงสิ้นเดือนสิงหาที่สามารถจองได้
คุณผู้ชมมาที่เมื่อสักครู่เราขึ้นพาดหัวไว้ว่า

พนักงานของร้านก็ให้ข้อมูลบอกว่า

คูปองยังไม่รับถ้าจะใช้คูปองต้องทำตามเงื่อนไขที่ประกาศไว้
ส่วนรายละเอียดอื่นยังไม่สะดวกจะให้ข้อมูล

วันนี้นะจ๊ะนะฮะในมุมมองของกฎหมายทำได้ไหมนะครับ
เพิ่งเป็นคดีไปนะครับ มา rebrand ขออภัยฮะ มา rebranding แบบนี้ได้ไหม
ทำได้แล้วดีด้วย แต่คนที่มาทำต้องไม่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนร้านเก่า
ก็คูปองที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้จะได้เอากลับมาใช้ได้
ครับ นี่มุมมองของทนายครับ ค่ะ